เขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของศัยศาสตร์หรือว่าของเข้าตัวหรือเปล่า

อาการประหลาดหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างเนี่ยนะคะ
บอกว่าเกิดแบบนี้ ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ
ย โอ้ยช่วยเผา ช่วย
เป็นอะไรคะ

ใครเนี่ย ใครเนี่ย

อยากคืออยากจะออกอะ

เตยบุญธรรมอายุหกสิบสามปี
บอกว่าเธอบอกนะบอกว่ารู้สึกเหมือนถูกคุณสัยเหมือนมีของเข้าตัว
ทำให้เกิดอาการดังกล่าวควบคุมตัวก็ไม่ได้
ไปหาหมอก็ไม่หายหันไปพึ่งศัยศาสตร์
ไปหมดเลยค่ะหมอดูไปร่างทรงจังหวัดต่าง
เอาเงินทองที่เก็บไว้น่ะไปหาหมอเพื่อที่จะรักษาตัว ปรากฏไม่หายค่ะ แล้วเงินทองก็ร่อยหรอ นางเตยสันนิษฐานว่าน่า ค่ะ
เพราะน้ำมันพรายของพ่อเพราะเมื่อก่อนพ่อเป็นสับปะเหลอช่วงนั้นพ่อเผาศพคนตายทั้งกลม
พ่อก็เอามาทำน้ำมันพลายใส่ตลับไว้
ตัวเองก็เลยเอาน้ำมันพลายของพ่อมาเก็บไว้
เพราะเขาเชื่อว่าแม่ตามหานิยม
ต่อมาเอาไปฝังใต้บ้านค่ะบ้านหลังนี้แหละ
แต่จำไม่ได้ว่าฝังตรงไหน
ตั้งแต่นั้นแหละค่ะบอกว่าเกิดเรื่องราวแปลกยี่สิบห้าปีผ่านมาแล้ว
ไม่หายรบกวนจิตใจแต่ไม่เจ็บปวดตามร่างกายนะคะ
แต่เธอบอกว่ามันอยู่ไม่สุขค่ะ

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุรินทร์นะคะ
ส่วนนครสวรรค์ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ
ทำอะไรไปไม่ค่อยรู้ตัวแต่ทีนี้เป็นผู้ชายค่ะ
หัวเราะบ้างร้องไห้บ้างไม่หลับไม่นอนค่ะ

เหตุการณ์ที่ร้องไห้หัวเราะไม่รู้ตัวเนี่ย
มันเป็นไทม์ไลน์ของเหตุการณ์เฉยนะคะ
แต่ญาติเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับวัคซีนนะ
น่าจะเกิดจากความอาถรรพ์ว่าผู้ชายคนนี้ไปเหยียบเลือด
ของคนในหมู่บ้านที่ถูกฆ่าตายไปสามศพ

เมื่อวานเราก็ให้ดูแล้วคลิปนี้ที่เขาเดี๋ยวก็ร้องไห้
เดี๋ยวเขาก็พูดคนเดียวเหมือนกับมีสามสี่เสียงอะไรอย่างนี้
แต่วันนี้เห็นมีคืบหน้าที่เขาพาไปรักษาด้วย
นางรำพึงน้าของนายสุรศักดิ์คนที่มีอาการ
เขาเชื่อว่าน่าจะเกิดจากอาถรรพ์เมื่อจากหลายเดือนก่อนเนี่ย
เกิดเหตุการณ์ฆ่ายกครัวสามศพในหมู่บ้านห่างจากบ้านห้าสิบเมตร
และนายสุรศักดิ์ไปเจอศพเป็นคนแรกและเดินไปอยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
เหยียบเลือดของผู้เสียชีวิตอยากให้หมอปลามาช่วยอีกแล้ว
ส่วนเมื่อวานนี้ญาติพานายสุรศักดิ์ไปที่วัดตะครอราช
ให้พระอธิการชาญชัยเจ้าอาวาสอาบน้ำมนต์ให้
เสร็จกลับมาถึงบ้านค่ะอาการดีขึ้นกินข้าวได้
บอกว่าจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรลงไป
แต่ภาพเหตุการณ์ที่เก็บเอามาคิดค่อยจางหายไป

จากวันนั้นสยองสูงสุดมันก็ค่อยๆลาง คือไม่ค่อยเก็บมาเป็นความคิดเนี่ย ส่วนหมอปลาเองนะคะหลังจากที่ทราบว่านายสุรศักดิ์ไปอาบน้ำมนต์แล้วอาการดีขึ้นก็บอกดีใจด้วย
ถ้าหากวันนี้นะหมอปลาติดตามข่าวไงคะ
ถ้าวันนี้อาการไม่ดีขึ้นหมอปลาบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์นะ

หมอปลาก็เลยไม่ได้ไปนะคะ